เรื่องราวที่จะนำมาตั้งเป็นคำถามในวันนี้
เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวของเรา
เกี่ยวข้องกับสิ่งใกล้ตัวของเราทั้งหมด
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่นุษย์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามแต่ละเรื่องมีความสำคัญมากนะครับ
ตอนนี้ต้องมีสมาธิกับการฟังคำถาม
กับการเลือกเรื่องที่แม่กำลังจะตอบ
แล้วก็แม่ก็ต้องเป็นคนชี้ชะตาด้วยว่า
เรื่องต่อไปจะเป็นของใครขึ้นมาตอบคำถาม

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดพิศนุโลก
เรื่องที่สองขายของเก่า

เรื่องที่สาม ผัก
เรื่องที่สี่มหาวิทยาลัยนเรศวร
เรื่องที่ห้า ข่าวไทยรัฐทีวี
แม่จ๋าวางเรื่องให้ดี
ถ้าวางเรื่องถูกคนคนที่จะขึ้นมาตอบ
น้องน้ำตอบเรื่องไหนได้น้องบาซูตอบเรื่องไหนได้

ถ้าวางได้ถูกแล้วทุกคนตอบได้คนละข้อเท่านั้นเอง

แม่นุษย์เลือกเรื่องแรกจากเรื่องจังหวัดพิศนุโลกครับ
แม่จ๋า จริงแล้วแม่เกิดที่จังหวัดพิศนุโลกไหม?

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดอกไม้ประจำจังหวัดพิศนุโลกคือดอกอะไร

ตัวเลือกที่สอง ดอกพยอม
ตัวเลือกที่สามดอกพิกุล
และตัวเลือกที่สี่ ดอกสารพี
ก็ได้ยินเขาพูดกันว่าดอกพยอมเป็นดอกไม้ของจังหวัดพิศนุโลกอะค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วแม่นุษย์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้าพร้อมกัน

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วเรื่องที่แม่นุษย์จะเลือกให้น้องบาซูขึ้นมาตอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
มหาวิทยาลัยมนค่ะ

เชิญน้องบาซูมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ก่อนที่จะถึงคำถามถามหน่อยว่า
เราจะไปเข้ามหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย
เราศึกษาข้อมูลของมหาวิทยาลัยบ้างไหมลูก

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้

ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยนเรศวร
ตัวเลือกที่หนึ่งเมื่อก่อนชื่อ มหาวิทยาลัยสองแคว
ตัวเลือกที่สอง ดอกไม้ประจำสถาบันคือดอกสลา

วันสถาปนาคือ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
ตัวเลือกที่สี่ สีประจำสถาบันคือ สีเทาสีแสด
ก็เคยอ่านเจอครับเกี่ยวกับข้อมูลต่างของมหาลัยครับ

ถ้าพร้อมแล้วบาซูเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่ง เมื่อก่อนชื่อมหาวิทยาลัยสองแคว
เอาล่ะบาซูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกพี่น้ำแล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้พี่น้ำขึ้นมาตอบครับ
ข่าวไทยรัฐทีวีครับ

เป็นแฟนช่องไทยรัฐทีวีเราด้วย

เอามามามาเชิญน้องน้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องน้ำเป็นแฟนช่องไทยรัฐทีวีเหรอครับ

ชอบดูอะไรในช่องไทยรัฐทีวีของเรา

รู้จักนักข่าวของไทยรัฐทีวีบ้างไหมครับ?

ถ้าเป็นแฟนรายการข่าวของไทยรัฐทีวีต้องตอบข้อนี้ได้แน่เลย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใครไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวี
ตัวเลือกที่หนึ่งภาคภูมิพันธ์สถิตย์
ตัวเลือกที่สองอรัชพรชราดล
ตัวเลือกที่สามพิญญาพัฒน์ด่านอุตรา
ตัวเลือกที่สี่นัทยานีรัตนภัยทูล
รู้จักคนเดียวคือภาคภูมิครับ
ผมก็เลยคิดว่าข้อสี่ไม่น่าใช่ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว น้องน้ำเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่นัทยานีรัตนภัยทูลครับ
ให้โชคดีนะครับและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
น้องน้ำเหลืออีกหนึ่งท่านด้วยกัน
เรานั่นก็คือป้าวัน น้ำจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าวันขึ้นมาต่อชีวิตและมา
ตอบคำถามครับ เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องขายของเก่า กับเรื่องผัก ขอเรื่องผักครับ
ขอเชิญป้าวันขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
วันจ๋า ที่บ้านปลูกผักไหมครับ?

สโหน่เนี่ยนะก็ต้องไปเอาเม็ดมาหวานไว้

เอาละครับถ้าอย่างนั้นมาถึงคำถาม

ป้าวันจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเกมกันสักนิดหนึ่ง
ป้าต้องปิดตานะ ขออนุญาตนะครับ
มาเดี๋ยวปิดตาก่อนนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ถ้วยใด คือ ใบกระเพรา
มีสี่ตัวเลือกด้วยกันนะครับ

ตัวเลือกที่๓ถ้วยที่๓
และตัวเลือกที่สี่ถ้วยที่สี่ครับ

อันนี้คือถ้วยที่หนึ่งนี่จ้า

ต่อไปถ้วยที่
สองอะสองมือก็ได้ป้าเนี่ยดมได้เลยครับ

สาม และถ้วยที่สี่ครับป้า
ถ้วยที่หนึ่งนั้นมันเป็นใบอะไรก็ไม่ทราบว่ามันกลิ่นไม่ใช่ค่ะถ้วยที่สองระหว่างใบแมงลักใบหัว
คำถามที่บอกว่าถ้วยใดคือใบกระเพรา
ก็ตัวเลือกที่สี่ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ถ้วยที่สี่ครับ

ป้าจ๋าป้าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาช่วยเหลือครอบครัวนี้
เขาขอให้อนิสงผลบุญนี้ส่งผลให้ป้ามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ
ไม่ทิ้งกันนี่ไงครับคือน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนมนุษย์

มาเอาใจช่วยครอบครัวแม่นุษย์จากจังหวัดพิศนุโลก
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่

ป้าวันจ๋าพร้อมไหมจ๊ะ

ไหนพูดเสียงหวานก่อนพร้อมจ้า

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรก
จากเรื่องผักเลยจ้า